แต่สรุปสุดท้ายแล้วพี่ตูนหยุดสองวันเพราะแพทย์ขอร้อง
บอกว่าหยุดหน่อยนะวันนี้อย่าเพิ่งวิ่งเลย

ไปยังสุพรรณบุรีบ้านเกิดของพี่ตูนนะครับ
แต่บรรยากาศเมื่อวานที่พี่ตูนพร้อมคณะเข้าพบนายยกรัฐมนตรี
พี่ตูนก็ตอบคำถามนายกรัฐมนตรีหลายคำถามนะ
นายกก็ถามเป็นยังไงบ้างเป็นสุขภาพอะไรยังไง

พอพี่ตูนไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลสื่อมวลชนเยอะมาก
และข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลก็รอที่จะพบหน้าพี่ตูนตัวจริง
อยากจะบริจาคเงินถึงมือทุกคนนี่ค่ะ
ตูนขณะที่เดินเข้าตึกก็ยังเงินมือยังมีเงินอยู่เลย
ใช่นะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามกันพื้นที่ในข้าราชการ
ข้างนอกก็อยากจะถ่ายรูปอยากจะเซลฟี่กับพี่ตูนสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าโอ้โหมีคนมาต้อนรับพี่ตูน
มากกว่าต้อนรับผมอีกใช่ไหม

รักพี่ตูนได้แต่ว่าอย่าเหยียบเท้าพี่ตูนนะ
นายกพูดแบบนี้นะฮะ
นี่แหละครับก็เข้าพบนายยกรัฐมนตรีภายในห้องรับรองนะครับ
โดยรับมอบเงินบริจาคและของที่ระลึกจาก
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

คุณก้อยแล้วก็น้องชายของคุณตูนนะฮะ
คุณพ่อของคุณตูนคุณแม่ของคุณตูน
รวมถึงคุณตูนด้วยจับไม้จับมือกันนะครับ
ทักทายถามถ่ายถึงเรื่องของสุขภาพ

นายกขอบคุณตูนและคณะที่เสียสละตั้งใจทำความดี
ทำให้คนไทยมีความสุขติดตามมาตั้งแต่เริ่มวิ่งแล้วล่ะ
หากไม่มีจิตมุ่งมั่นตั้งใจคงไม่มีใครวิ่งได้
โดยตูนเข้ามาช่วยลดปัญหาตรงนี้
ต้องยอมรับว่างบประมาณส่วนใหญ่ต้องไปดูแลเรื่องประกันสุขภาพ
รัฐบาลอนุมัติงบประมาณไปยังโรงพยาบาลต่างจำนวนหนึ่งแล้ว
ส่วนใหญ่ก็นำไปปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน
ทำให้การจัดหาอุปกรณ์ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์
ขาดความทันสมัยเพราะว่าอุปกรณ์ราคาแพง
นายกรัฐมนตรีก็มีการมอบเงิน
อบเงินให้กับคุณตูนแต่ไม่ได้แกะซองนะ
และยังไม่มีใครรู้เลยว่าในซองมีเท่าไหร่

คุณตูนก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะฮะ
ส่วนคุณตูนก็มอบเสื้อในโครงการเก้าคนละเก้า

นายกบอกว่าหากมีอุปสรรคทางร่างกาย

อย่าฝืนเพราะหากฝืนอาจทำไม่ได้ต่อไป
ฝากให้คุณก้อยรัชวินแฟนสาวคอยดูแลตูนด้วย
และอวยพรขอให้รักกันมากนะครับ
ฟังเสียงนายกหน่อยฮะ เสียดายถ้าอายุน้อยจะไปวิ่งด้วยนะ สมัยก่อนก็วิ่งอายุไม่ไหวแล้วหกสิบสามแล้วสี่แล้วนะ ข้างนอกรอเยอะเลย มา มารอตูนมากกว่ารอเราอีก ไม่ไม่ไม่ไม่อิจฉาเขาเลย
อยากให้มาเยอะกว่านี้ ใครอยากมาก็มาเดี๋ยวสาวๆรอข้างนอกเต็มไอ้ก้อยจะว่าอะไรนะ ไม่เป็นไรนะ สาวๆทำเนียบเต็มเลยนะอยากมาถ่ายรูปอยากอะไรต่าง ก็เดี๋ยวจะเหยียบเท้าเขาแล้วกัน นะฮะ
แล้วก็พูดคุยถามถ่ายเรื่องทั่วไปนะ

ก็ประมาณ หกสิบสี่ นะ หกสิบสาม หกสิบสี่ เนี่ยนะครับ
แล้วก็ทักทายกันแซวคุณก้อยอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ให้ดูแลคุณตูนด้วยนะครับ

กับทีมงานเก้าคนละเก้าทุกคนเลย
รวมถึงคุณก้อยรัชวิน
จากการพูดคุยในบทสนทนาคุณก้อยรัชวิน
แฟนสาวของคุณตูนก็เลยโพสต์ไอจีส่วนตัว
พร้อมกับภาพขณะที่เข้าพบท่านพลเอกประยุทธ์

ท่านนายกให้กำลังใจพี่ตูนแล้วก็ทีมงาน
พร้อมถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบทุกคนอย่างเป็นกันเอง
แต่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างบทสนทนาของทั้งสองคนนี้นะคะ

คุณก้อยก็ตอบกลับไปเป็นนักแสดงค่ะ

หมายถึงในที่นี่ทำหน้าที่อะไร
คุณก้อยตกใจนิดตกใจเล็กแล้วก็รีบตอบกลับไปอ๋อ

คุณก้อยก็โพสต์ข้อความและบทสนทนานี้
ในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณก้อยเอง

ขออภัยค่ะท่านหนูนอนน้อย
แล้วก็โพสต์บอกว่ากราบขอบพระคุณ

ที่ได้สละมีค่ามาเจอกับพวกเราทุกคนค่ะ
เมื่อวานก็มีผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายกนะเอาซองเงินมามอบให้ด้วย

แล้วก็มีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะก็อยู่พร้อมกับนายมตรี
นายมีชัยฤชุพันธ์นี่เป็นคนแรกเลยที่มอบซองให้
อาจารย์มีชัยก็มอบเงินให้นะครับ
โดยแพทย์หญิงสมิตาสังคโพหรือว่าหมอเมหมอเมนี่นายกก็ให้กำลังใจเหมือนกัน

โดยหมอเมย์บอกว่าสาเหตุการหยุดวิ่งพักเป็นเวลาสองวัน
คือในวันที่สี่และวันที่ห้าธันวาคม
จากตูนและคณะออกวิ่งในระยะทางกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร
ติดต่อกันมาตั้งแต่วันที่สองและวันที่

จึงอยากให้คุณตูนพักร่างกายฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ วันของโครงการ
ตั้งแต่เบตงมาจนถึงกรุงเทพ

ถึงแม้ว่าฝนตกแดดออกทุกคนยังเฝ้ารอและมอบเงินบริจาค

มีกำลังใจที่จะปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วง

แล้วก็ถ้าพันล้านบาทจะเป็นยังไงบ้าง

แต่คุณตูนบอกว่าก็ยังจะก้าวต่อไปนะครับ
ฟังเสียงของพี่ตูนแล้วก็ช่วงการพูดคุยนะครับ

โรงพยาบาลที่สุพรรณก็ ก็เป็นภาพประมาณนี้มาตั้งแต่เราเด็กๆ

แออัดหนาแน่นพอบ้างไม่พอบ้าง

ตอนโตอายุสามสิบปลายๆ
ภาพก็ซ้ำเป็นเหมือนเดิม
มันดูเป็นปัญหาที่ดู สะสม
ดูเกินจริงที่จะแม้แต่ทำให้หายไปหรือทำให้ดีขึ้น

ก็เลยผมคิดว่าการวิ่งครั้งนี้มันก็เหมือนกัน
ถ้าเราทำสำเร็จมันเหมือนการที่เราทำสิ่งยากๆที่เราคิดว่าจะไม่สำเร็จ

ก้าวเล็กๆทำมันก้าวเล็กๆก้าวเล็กๆประติดประต่อแต่ละก้าวไป

จนสุดท้ายเราสามารถไปถึงในจุดหมายที่เรา ไม่คิดว่าเราจะไปถึงได้

ทำมันสำเร็จด้วยก้าวเล็กๆของเราที่ก้าวยังไม่หยุด
หรือหยุดเหนื่อยก็หยุดบ้างพักบ้างแต่พอมีแรงก็ก้าวต่อไป

เหมือนกับปัญหาโรงพยาบาลที่เรากำลังช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
ทุกวันนี้ไม่ใช่เราแค่ออกมาก้าวเป็นเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวที่ออกมา
แต่ตอนนี้มีคนไทยหลายล้านคนออกมาช่วยกัน

เป็นก้าวเล็กๆ บางคนก็ก้าวเล็กบางคนก็ช่วยกันก้าวยาว ครับ

ผมว่าจุดหมายที่มันอาจจะดูไกลเกินจริงสำหรับปัญหาโรงพยาบาล
ก็อาจจะถูก ค่อยๆ เติมเต็มจากก้าวเล็กๆของพวกเราที่ประกอบกัน
แล้วก็ถามว่าคาดว่าจะถึง หนึ่งพัน ล้านบาทไหม

ส่วนกำหนดการวิ่งไปจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดนั้น
ฝากถึงคนสุพรรณพบกันแน่นอนนะครับ
ดังนั้นกำหนดการในวันพรุ่งนี้คุณ
กำหนดในวันพรุ่งนี้จะออกตี๓
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ถนนศรีอยุธยาบริเวณแยกพญาไทย
แล้วก็วิ่งตรงผ่านแยกศรีอยุธยา
ผ่านสนามม้านางเลิ้งลานพระราชวังดุสิต
ต่อไปที่ถนนราชดำเนินกลาง
ซึ่งที่ราชดำเนินกลางจะมีกิจกรรมต้อนรับ

บริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดิน
จากนั้นวิ่งต่อไปค่ะขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
เลี้ยวเข้าถนนอรุณอมรินแล้วก็มุ่งหน้าเข้าโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งที่โรงพยาบาลสิริราชเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีกิจกรรม

มุ่งหน้าแยกอรุณอมรินตรงเข้าถนนบรมราชชนนี
ทีนี้วิ่งใต้นะคะกับวิ่งใต้คู่ขนานลอยฟ้า บรมราชชนนีนะคะ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีการแวะทำกิจกรรมบ้างตรงนั้น
บนคู่ขนานลอยฟ้าแต่คราวนี้วิ่งด้านล่างแล้วเจอประชาชนนะครับ
จากนั้นก็วิ่งเข้าถนนวงแหวนกาญจนาพิเศษ
อำเภอบางใหญ่นนทบุรีมุ่งหน้าสุพรรณบุรี
ก็คาดว่าจะพ้นเขตกรุงเทพก่อนเที่ยงวันพรุ่งนี้
ส่วนชาวสุพรรณบุรีเขาบอกว่าเขารอต้อนรับอยู่

น่าจะเข้าจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่เจ็ดธันวาคม
ก็จะวิ่งตามถนนทางหลวงสามสี่ศูนย์เข้าอำเภอบางปลาม้า
แล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาแวะพักที่ปั๊มน้ำมันปตทหลักเมืองถาวรพาณิชย์
ตำบลท่าประหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
แล้วก็จะมีการร่วมร้องเพลงเล่นดนตรีกับนักเรียนโรงเรียนกรณสูตรศึกษาลัย
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คุณตูนเคยเรียนมาก่อน
แล้วก็ที่โรงเรียนกาญจนาพิเศษวิทยาลัยสุพรรณบุรีด้วย
ผู้ว่าสุพรรณบุรีบอกว่าจะมอบรางวัลคนดีศรีสุพรรณ
และน้าแอดคาราบาลก็จะไปรอรับพี่ตูน